ต่อกันที่เหตุการณ์ที่ค่อนข้างน่ากลัว
และภาพกล้องวงจรปิดก็สามารถจับภาพไว้ได้ด้วย
ก็คือเหตุการณ์ประตูเหล็กประตูรั้วนี่แหละค่ะครับ
ประตูบ้านของเราประตูสำนักงานต่าง

และหลังจากนั้นนะคะมาล้มทับคนที่ไปปิดประตู
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลสำนักท้อนจังหวัดระยองนะคะ

ใช่ ลากไปลากไปเรื่อย

นายเทียรพงศ์สิทธิกังวัลไกลอายุห้าสิบเอ็ดปี

แต่เรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะคะ
ซึ่งประตูเหล็กนี่ค่อนข้างหนักนะคะ
ล้มลงมาทับร่างของนายธีรพงศ์

ก็คิดว่าปิดประตูเรียบร้อยแล้ว

แล้วก็หันหลังกลับช่วงเวลานั่นแหละค่ะ

ตำรวจภูทรบ้านฉางพร้อมมูลนิธิกู้ภัยสยาม
รวมใจปู่อินเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็มาช่วยกันยกประตูเหล็กที่ทับร่างออก
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้ตายทำงาน
เป็นพนักงานเก็บขยะของอบตสำนักท้อน

ทีนี้ช่วงดึกกลับมานอนที่ป้อมยามหน้าอบต.

นายธีรพงศ์จึงได้ไปปิดประตู
แล้วเกิดประตูล้มทับนะคะ
ประตูรั้วเหล็กดังกล่าวสูงประมาณสองเมตร
กว้าง แปด เมตร เป็นประตูเลื่อนบนรางเหล็ก
ด้านนายทัศนัยทองคตเป็นนายกอบตสำนักท้อนบอกว่า
สาเหตุคงเกิดจากที่ประตูรั้วเนี่ย
หลุดออกจากรางจนเกิดเหตุล้มทับ
สำหรับนายธีรพงศ์เข้ามาทำงานที่อบตนี้
สำนักท้อนเนี่ยนะคะวันแรกด้วย
ในตำแหน่งลูกจ้างชั่วคราวทำงานทั่วไป
จึงอาจจะไม่รู้หลักในการเปิดปิดประตู
เบื้องต้นทางอบตสำนักท้อนจะดูแล
เรื่องการจัดงานส่วนเรื่องเงินช่วยเหลือ
คงต้องดูแลในเงื่อนไขอีกครั้งนะคะ

และขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วย

ด้านตำรวจจะตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งนะคะว่าเกิดจากสาเหตุใด
ส่วนญาติของผู้เสียชีวิตไม่ได้ติดใจการเสียชีวิต
ขอรับศพไปบำเพ็ญกุศลต่อไป

ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดและมันทำให้ถึงกับเสียชีวิตนี่แหละค่ะ ครับ